วันนี้มีการวิจารณ์กันอย่างกว้างขวาง

อมปล่อยอยู่เนี่ยไม่เข้าใจเขาเขาขับ
จะพยายามชนแล้วตอนนี้เขาตามล่าอยู่ค่ะเขาก็ก็มาโมโหใส่ แล้วเนี่ยตอนนี้ไม่ยอมให้ขับรถแล้ว
ก็พยายามปีไอ้ไล่ไล่บางที่อยู่ไม่ให้เราไป รถถนนเยอะมากนะคะ ค่ะใจเย็นๆก่อนนะคะเดี๋ยวฉันประสานงานเจ้าที่ช่วยเหลือขอทราบพิกัดที่ชัดเจนคุณอยู่ถนนพระรามสามมุ่งหน้ารัชดา

ใต้สะพานแขวนเลยค่ะตอนนี้เขาไม่ยอมให้ให้ให้ทางเราไปอะค่ะเขา
เขากีดกันจราจร
ขับรถไม่ให้ไป
เนี่ยเนี่ยจอดกลางถนนเลยจอดกลางสะพานเลยตอนนี้
พี่ดาไหน
พอเราถอยหลังลงสะพานเขาก็ถอยหลังตาม

มาปาดอีกแล้วคุณเขาปาดอีกแล้ว
ค่ะเดี๋ยว นะคะ เนี่ยนี่

ช่วยด้วย ช่วยด้วยช่วยด้วย
ช่วยด้วย ข้างหลังข้างหลังไม่ไม่เข้าใจเขาต้องการอะไรอะ ช่วยด้วยครับ คนเนี้ยครับ
กำลังขับรถบนถนนพระรามสาม
่งหน้าถนนรัชดาพิเศษช่วงไปสะพานกรุงเทพ
จู่คนขับรถเบ้นมีอาการคล้ายคนเมา
ขับรถเกือบชนจึงบีบแตร่เตือน
ขับตามไล่เบียดปาดหน้ากีดกันในเชิงข่ม
ขู่คุกคามตลอดเส้นทาง

แต่รถยนต์หรูยังคงขับปาดหน้าไปมาตลอด

จึงรีบเข้าแจ้งขอความช่วยเหลือ

ช่วยด้วย ข้างหลังข้างหลังไม่ไม่เข้าใจเขาต้องการอะไรอะ

มีปริมาณแอลกอฮอล์ในเลือด สองร้อยยี่สิบสี่ มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์

ที่ ห้าสิบ มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์เกือบ ห้า เท่า

เนื่องจากยังคงอยู่ในอาการมึนเมา
ส่วนชายคนดังกล่าวยังอ้างตัวว่า

และยังยื่นข้อเสนอให้จบเรื่อง
ด้วยการแลกกับการให้กินฟรีที่พัฒนาคาร
ที่เขาเป็นเจ้าของเป็นการถ่ายโทษ

แต่ยังรู้สึกกังวลถึงความปลอดภัย

เขาบอกว่าเขาชื่อนี้ชื่อนี้ชื่อนี้นะอะไรอย่างเงี้ยเอ่อ
คนที่ขับรถเมื่อคืนเราก็เฮ้ย
กลัวแล้วตอนนั้นคือแบบ

ว่าเฮ้ยเบอร์โทรจากไหนอะไรอย่างเงี้ยเออ
แล้วเขาบอกว่าเออผมโทรมาขอโทษนะ

แต่คุณเมื่อคืนคุณจะเอาผมตายเลยนะ

แล้วเราก็เลยแบบเออเราขอไม่คุยนะ
เพราะว่าแล้วเราก็บอกว่าเออเราบอกเขาว่า
ก็ให้กฎหมายทำตามหน้าที่ของกฎหมายหรือกัน

ที่เราย้อนถามว่าเมื่อคืนคุณจะเอาผมตายเลยนะ

ด้านพันธุ์ตำรวจเอกสมโพธิสุวรรณจรัส
ผู้กำกับการสถานีตำรวจนครบาลบางโพงพางระบุว่า
คนขับรถเบ้นยอมรับสารภาพว่าก่อเหตุจริง
เพราะไม่พอใจที่ถูกอีกฝ่ายบีบแตร่ใส่

พนักงานสอบสวนจึงตั้งหกข้อหา
พร้อมทำสำนวนส่งฟ้องให้กับสารแขวงพระนครใต้
ซึ่งศาลได้พิพากษาเรียบร้อยแล้ว

เข้าพบพนักงานสอบสวนอีกครั้ง
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน